วันนี้ก็เป็นช่วงของการบริหารประเทศนะครับ
ก็ได้รัฐบาลแล้ว แล้วก็มีพรรคร่วมรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว
ในส่วนที่มีพรรคเล็กได้ตั้งข้อสังเกตนะครับ
ในเรื่องของตำแหน่งก็ดีการทำหน้าที่
การบริหารจัดการตำแหน่งให้ครอบคลุมเนี่ย
ก็เข้าใจนะครับว่าตำแหน่งมีจำกัด
และท่านท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็พยายามนะครับ
บริหารจัดการให้สัดส่วนเนี่ยให้ลงตัวที่สุด
แล้วก็สามารถเดินหน้ารัฐบาลไปสู่การบริหารราชการแผ่นดินได้
แล้วก็เข้าใจว่าในส่วนของพรรคเล็กเนี่ย
จริงก็มี ผู้ประสานงานนะครับของแกนนำรัฐบาลเนี่ย
ก็ประสานงานอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าจากเสียงสะท้อนที่กลับขึ้นมาเนี่ย
ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยก็ยัง ยังต้อง ใช้ความเข้าใจนะครับ

ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะตัวแทนที่เขาประสานงาน
ระหว่างพรรคเล็กกับรัฐบาลเนี่ย ก็ก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วนะครับ
เพียงแต่ว่าจากปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้ทุกตำแหน่ง
หรือได้ในตำแหน่งที่ตั้งใจอันนี้ก็ต้องเห็นใจนะครับ
พรรคเล็กก็ ก็จริงๆก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมา
แล้วก็ทุกคะแนนของพรรคร่วมรัฐบาลก็มีความสำคัญ
นั้นเสียงสะท้อนเนี่ยผมคิดว่าก็ก็ควรจะรับฟังนะฮะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็ต้องให้ให้ผู้ประสานงานเมื่อสักครู่เนี่ย
ผมก็ได้ฟังท่านธรรมนัสนะฮะได้
ซึ่งจริงๆท่านเป็นผู้ที่ประสานงานพรรคเล็กกับพรรคของพลังประชารัฐอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่า การประสานงานต่อเนื่องไปถึงคนที่จัดสรร
สัดส่วนทั้งของพรรคแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
ก็คือท่านท่านหัวหน้าพรรคแล้วก็ท่านเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งผมคิดว่าวันนี้ก็ยังยังมีโอกาสนะครับเป็นเสียงสะท้อน
การทำงานร่วมกันก็ต้อง รับฟังทุกฝ่ายนะฮะ
เนื่องจากมาจากพรรคร่วมที่หลายพรรค นะครับ

แล้วว่าวันนี้ก็ต้องให้ให้โอกาสนะครับ
ที่ตัดสินใจมาร่วมกันเนี่ยผมก็เชื่อว่า พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคนะครับไม่ว่าจะพรรคได้หนึ่งคนสามคนสามสิบคนห้าสิบคนเนี่ยทุกคนมีเจตนาเดียวกันนะ
ต้องมีแนวทางความคิดอุดมการณ์ความตั้งใจเดียวกันมาตั้งแต่แร
เพราะฉะนั้นการที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ง่าย
นะครับแล้วก็ไม่ได้มาจากพื้นฐานของ การได้ตำแหน่งหรือการไม่ได้ตำแหน่ง
ผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อว่าวันนี้ทุกพรรคก็มาจากพี่น้องประชาชน
คิดว่าจะทำให้สังคมเกิดความเบื่อหน่ายว่าเหมือนได้ยื่นแย่งตำแหน่งกันไม่ก็จบไปแค่
ก็อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่แต่ละคนก็ต้องไปวิเคราะห์กันเองนะครับ
ถ้าทำแล้วได้รับผลกระทบกับพรรคใดพรรคหนึ่งให้พี่น้องประชาชนเกิดความเบื่อหน่าย
อันนี้ก็ต้องก็ต้องดูว่าประชาชนคิดอย่างไรนะครับ
แต่ว่าในส่วนของรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าความเสถียรภาพและความมั่นคงปัญหาประชาชนยังมีมาก
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐบาลทุกคนก็ตั้งใจเร่งทำงาน
ให้นำไปสู่ภาคของการปฏิบัติให้เร็วที่สุดนะครับ
ก็จะเห็นว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ต้องแก้ไป
ปัญหาประเทศสำคัญกว่าก็ต้องเดินต่อไป

ผมคิดว่าเสียงสะท้อนวันนี้เนี่ยก็เป็นเสียงที่เราต้องรับฟัง
แล้วก็ทางผู้ที่ประสานงานท่านรัฐมนตรีธรรมนัสก็รับทราบเรื่องนี้
ก็คงมีการเร่งหารือส่วนจะได้ผลออกมาเป็นยังไง
การสรุปกันไปครับ แต่คุณธรรมนัสบอกว่าประสานตอนก่อนร่วมรัฐบาลแต่ตอนนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะยังไงคะ อันนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่เป็นปัญหานะครับ ก็คือว่า คนกลางเนี่ยก็จะลำบากใจมากที่สุด
บางทีรับเรื่องไปพอไปประสานงานกับผู้ที่มี คนที่จัดสรร นะครับบริหารจัดการตำแหน่งเนี่ย
ก็อาจจะไม่ได้รับความต้องการตามที่ผู้ที่เป็นคนกลางไปประสานมา นั้นคนกลางก็จะลำบากใจมากที่สุด
ซึ่งอันนั้นผมเชื่อว่าท่านธรรมนัสคงได้สะท้อนออกไปเมื่อสักครู่ แต่ว่าในส่วนความเข้าใจเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างมันต้องผ่านไปได้นะครับ
แต่ว่าถ้าเรารับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันผมคิดว่านี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางพรรคเล็กๆนะครับ
สะท้อนขึ้นมาก็ต้องรับฟังแล้วก็ต้องหาทางแก้ไขปัญหาเพราะว่าพรรคมาจากรัฐบาลมาจากหลายพรรคก็ต้องให้โอกาสทุกคน
แล้วก็สังคมก็จับตาดูอยู่นะครับการปฏิบัติอย่างไรเนี่ยบางทีก็ต้องคำนึงถึงพี่น้องประชาชนด้วยว่าเขาเกิดความเบื่อหน่ายไหม
วันนี้ทุกคนเขาปัญหาประเทศมีเยอะแยะนะครับ ถ้ามัวแต่มานั่งเกี่ยงกับเรื่องตำแหน่งแบบนี้ก็อาจจะทำให้ มันเดินหน้าลำบาก

การเลือกตั้งมาอยู่ในสภาทุกคนก็มีเอกสิทธิ์ในการที่จะพูด แล้วสิ่งใดที่เป็นปัญหาสิ่งใดที่มันไม่ใช่เรื่องที่ ถูกต้องนะฮะหรืออยากจะแนะนำเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่จะพูดแนะนำให้เป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับคงไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวกับรัฐบาลเพราะฉะนั้นผมมองว่า
ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ดี ถ้าเป็นปัญหาแล้วคิดว่ามีข้อเสนอแนะดีๆ
ก็สามารถคิดต่างกับรัฐบาลได้นะเพื่อผลสัมฤทธิ์ของงานที่จะออกมา
ไม่ได้หมายความว่าเป็นรัฐบาล แล้วต้องเชียร์รัฐบาลทุกเรื่องไป
ผมว่านั้นคงไม่ใช่งั้นผมคิดว่าสิ่งที่คุณมงคลกิจทำ
ในหลายครั้งในเรื่องของการให้คำแนะนำเสนอเนี่ยเป็นสิทธิอันปกติ
เป็นเอกสิทธิ์ของความเป็นสสซึ่งทำได้
ไม่จำเป็นต้องเห็นพ้องกับรัฐบาลทั้งหมด
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ควรจะมีเอกภาพในเรื่องของการเดินหน้าภาพรวม
อย่างเช่นในการโหวตต่างๆกฎหมายสำคัญ
กฎหมายหรือว่าเรื่องงบประมาณเนี่ยผมคิดว่าก็ลองดู
ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยท่านก็จะโหวตให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมือง
ไม่ได้ค้านไปทุกเรื่องหรือว่าต้องชมไปทุกเรื่องครับ
ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะฮะผมคิดว่ากลายเป็นสิ่งที่ดี
เราเคยเห็นประสบการณ์มาแล้วว่ารัฐบาลต่อให้มีเสียงมาก
เกินมากๆนะเกินครึ่งมากๆเนี่ย
ก็ยังสามารถที่จะ ล้มได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเสียงปริ่มน้ำแต่ว่าถ้ารับฟังความคิดเห็นทุกคน

พี่น้องประชาชนเข้าใจรัฐบาลก็อยู่ได้นาน
ยิ่งปริ่มน้ำเท่าไหร่แล้วทำงานด้วยความ

แล้วก็ระมัดระวังแล้วรับผิดชอบในเสียงในสภาเนี่ย
ผมคิดว่าจะทำให้รัฐบาลอยู่ได้นาน
เราเคยเห็นทุกรูปแบบมาแล้วนะครับ
ก็อย่างที่เรียนไปครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็ทุกคนตระหนักหมดนะฮะ

นะเพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญการให้เวลาแล้วก็การให้เกียรติกันในสภาเนี่ย

นั้นจะเห็นว่ายิ่งเสียงปริ่มน้ำเท่าไหร่ความรับผิดชอบของสสในฝั่งรัฐบาลก็ต้องมีมาก
การทำงานทั้งหมดการให้ความสำคัญในองค์ประชุมต่างๆเนี่ย
ก็ต้องยิ่งให้ความสำคัญมากขึ้น
จำนวนสสหรือว่าเสียงที่มีปริ่มน้ำในสภาเนี่ยก็ทำงานได้อย่าง สมบูรณ์นะครับ
ใครที่จะขาดไปไหนก็พยายามรับผิดชอบ
จะเห็นว่าที่ผ่านมาก็ก็ครบนะครับแล้วก็เร่งให้เวลาวันพุธพฤหัสในการประชุมสภาให้มากกว่าเดิม

ผมไม่มองว่าเป็นปัญหาผมมองว่าทุกคนต้องรับผิดชอบให้มากขึ้น
นั่นเองครับ แต่การต่อรองแบบไม่ไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ยค่ะ เรามองว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อไป
ก็อย่างที่ผมเรียนครับเราจะเรียกว่าต่อรองหรือไม่ก็ตาม
แต่ว่าพี่น้องประชาชนก็ดูอยู่นะครับ ใครทำอะไรผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็ดูอยู่
ถ้าเวลานี้มันไม่ใช่เวลาของการต่อรอง ถ้าไปต่อรองมาก คราวหน้าในการเลือกตั้ง
พี่น้องประชาชนก็จะเป็นคน ตัดสินใจเองนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ พี่น้องประชาชนให้ความสำคัญนะ
กับการประชุมสภาก็ดีการติดตามผลงานของรัฐบาลการให้สัมภาษณ์ของทุกๆคน
งั้นผมคิดว่าจะคิดจะทำอะไรก็ให้มองถึงพี่น้องประชาชนให้สำคัญนะครับ
แล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นคำตอบในอนาคตครับ ขอบคุณนะครับ